ครูสั่งให้นักเรียนนั่งสมาธิ ครับ
แต่แต่งานนี้มีการไล่มนต์ไล่คาถากันด้วย

คนอื่นนั่งขัดสมาธิปกติเลยใช่ไหมคะ
นั่งท่าสมาธิปกติดูน้องผู้หญิงคนหลังสิคะ
ครูเอามาโพสต์ไว้ในแอปพลิเคชันติ๊กต๊อกบอกถ้า
ถ้าครูเป็นอะไรไปหนูคนแรกที่ต้องรับผิดชอบนะลูก

บางคนเห็นนี่อาจจะแบบหัวใจวายตาย

แต่ว่าบางคนก็เข้าไปแซวแบบเออน่ารักดีนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่โรงเรียนวัดสายทองที่ตัวเมืองสุพรรณบุรีค่ะ
เมื่อให้นั่งสมาธิเล่นของใส่ครูแล้วหนึ่งหัวจะปวด